มค่ะนะคะพาดหัวมาเลยนะคะ
นางเอกอิสระเจ้าก้อนริเป็นบ้านเล็ก
มูเตรูสุดฤทธิ์แก้เคล็ดเคลียร์เมียหลวงค่ะ

เจ้าก้อนนี่คือเป็นชื่อเป็นลักษณะนามหรืออะไร

ส่วนเจ้าก้อนที่ว่าเนี่ยก็ลองคิดดูนะคะ
อาจจะเป็นชื่อแบบว่าชื่อขนมหรือเปล่า

ก็อยากรู้ว่าทำไมเราต้องเรียกว่าเจ้าก้อน
ปกติเวลาเราเรียกเด็กเจ้าก้อนอะไรอย่างนี้
มันต้องแบบลักษณะเขาต้องอ้วนกลมอวบ

เจ้าก้อนที่ว่าเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนสิ่งของสิ่งหนึ่ง

แต่ไล่เลียงเรื่องราวก่อนค่ะ

ของนางเอกคนสวยรายหนึ่งค่ะ
เขาให้โค้ดมาอย่างที่บอกไปเจ้าก้อนนะคะ

ผันตัวไปเป็นบ้านเล็กของเจ้าของธุรกิจนะคะ
ซึ่งเขาทำธุรกิจแถวย่านรถติดสุด

เขาก็บอกว่าช่วงแรกเนี่ยก็สงบเสงี่ยม

เจ้าก้อนคนนี้อยากถูกเลื่อนขั้นมาเป็นหลวงค่ะ
วิถีทางนะคะทำไงรู้ไหมคะปรึกษาหมอดู อย่าบอกว่าจะไปทำของทำอะไรใส่เขาหรือ คือไม่ไม่ไม่
พรงไหว้พระค่ะถึงขั้นไปเคยขัดบันไดวัดพระอาราม
หลวงเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่จะหนุนดวงนะคะให้เป็น

ว่าจะไปขัดเอาบุญเวลาที่เขาบอกว่าขัดห้องน้ำวัดขัดบันไดวัดเราจะได้ขึ้นสวรรค์อะไรอย่างนี้
ประสบการณ์อันน้อยนิดเกี่ยวกับเรื่องหมอดูของพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
คุณผู้ชมคงจะไม่ทราบนะคะว่าการขัดซ่วม

มันสามารถที่จะแบบว่าขจัดอุปสรรคต่างออกไปเป็นความเชื่อ
ขจัดให้ร้ายกลายเป็นดีอย่างนี้หรือเปล่าคะ แบบนั้น

ขัดบันไดพระรามพระรามวัดหลวงไปแล้ว
นี่เลยปลูกต้นรักในวัดไปอีก

เขาบอกว่าต้นรักมันจะทำให้ความรักงอกงาม
แต่ถ้าเป็นรักที่ไปแอบกินขโมยกินอย่างนี้

ซึ่งเขาก็ต้องพยายามอย่างที่สุดนะคะ
เรียกได้ว่าคนเขียนบอกตบมือให้เลย
พยายามทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะเคลียร์เมียหลวงออกไป
เพื่อที่ตัวเองจะได้มาเป็นแบบตัวแทนของเขา
แล้วก็ครอบครองสมบัติทั้งหมด
เดี๋ยวถามก่อนตอนนี้เอาเป็นว่า
ขาเตียงเมียหลวงเขายังอยู่ดีอยู่ไหม

ยังไม่สำเร็จนะในการที่ปลูกต้นลักก็แล้ว

ค่ะคืออัปเดตล่าสุดนี่คือยังไม่เลิกกันนะ

แล้วเจ้าก้อนคนนี้เนี่ยยังเป็นเด็กสาวน้อย
หรือว่าเป็นสาวแบบระดับที่แบบว่าสามสิบอัพขึ้นไป

เฮ้ยก็ไม่น้อยแล้วนะอายุ

คือนางเอกเจ้าว งการมานานหรือยัง
เจ้าก้อนคนนี้หรือว่าเพิ่งเข้าวงการน้องใหม่
อยู่วงการมาประมาณไม่ถึงสิบปี
ไม่ถึงสิบปี ดังไหมอะ
คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนางเอกนะคะ
วิกวิกหนึ่งละกันไม่มากไม่น้อยสี
เป็นนางเอกด้วย ให้เป็นนางเอกนะคะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็คือเล่นละครมากี่เรื่องก็ไม่ดัง

ท้ายที่สุดแล้วก็คือขอเป็นฟรีแลนซ์ละกัน

เอาจริงความสวยเต็มสิบพี่แจ๊คให้กี่คะแนน?

เขาเรียกว่าเจ้าก้อนเมื่อกี้เราติดกันไว้เจ้าก้อนนี่เขาอ้วนไหมอวบไหม
คือเจ้าก้อนที่เป็นภาพที่ในเพจนะคะที่อวบน่ะไม่ใช่นะ

ต้องหุ่นดี แต่ถ้าริจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยคนอื่นก็คงจะต้องพยายามดูแลตัวเองให้เซ็กซี่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือแบบว่าเอาจริงคุณผู้ชมนะคะในการใบ้ของดิฉันก็คือนี่เลย

เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่เอาไปทำให้ผลไม้หวานฉ่ำ ชื่อคล้ายผลไม้
ไอ้ที่ก้อนๆเนี่ยคุณผู้ชมก้อนๆเนี่ยคือ เป็นก้อน ที่ส่ง เป็นก้อนอย่างนี้
ใจอย่างนี้ก่อนว่าที่เราต้องใบ้อย่างระมัดระวัง
เพราะว่าอะไรกลัวออฟฟิศเราอยู่วิภาว
ดีใกล้กันนะกับรัชดาเนี่ยเออเดี๋ยวไปขึ้นตรงขึ้นศาลอีกเออ เออ อักษรย่อ ลอลิง ลอลิง อ่าสบายใจหรือยัง อันนี้คือชื่อเขาใช่ไหม
ใช่นะคะส่วนเจ้าก้อนที่ว่าเนี่ย

เป็นอุทาหรณ์สอนใจอย่าไปแย่งใครเขานะคะ
เราต้องรักเดียวใจเดียวแล้วก็ตั้งใจทำงานของเราดีกว่า